คุณผู้ชมครับจากประเด็นปัญหาที่มาจากการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็โอ้โหเหมือนเป็นระเบิดลูกใหญ่อะนะถาถมเข้าไป
บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่พอใจนะฮะคนประชาชนก็ไม่พอใจ
ก็ติดแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อวานนี้เลยนะคะแฮชแท็กอนุทิน
ล่ารายชื่อให้ลาออกอะ นักข่าวไปถามท่านบอกว่าโอ้ย ใช่ค่ะ
ไม่อยากพูดอะไรแล้วปากพาจนคือพูดถึงตัวเองอะนะ
ก็ยอมรับว่าสื่อสารผิดพลาดไปนะครับวันนี้ครับนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม
คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็ทำงานเหมือนเดิมครับเร่งขับเคลื่อน
ธรรมนุนประชาชนสู้กับโรคโควิดสิบเก้าแต่ว่า
เรื่องของการไปให้สัมภาษณ์ตำหนิบุคลากรทางการแพทย์
บอกว่าไม่เป็นตัวอย่างที่ดีในการป้องกันตัว
ในการที่แพทย์นั้นไปติดเชื้อโควิดสิบเก้ามา

วันนี้ก็เนี่ยนักข่าวพยายามถามท่านก็พูดสั้นว่า

ไปฟังเสียงตรงนี้หน่อยนะฮะ

ก็มีการรับกำลังใจจากคนที่ไปร่วมประชุมด้วย
โดยนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์นะฮะ
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
ได้ออกมามอบบทกรอนของนักปราชชาวอินเดียให้

สามารถจะควบคุมโรคโควิดสิบเก้าได้
อยู่ในจำนวนหลักพันนะฮะ

และระบบต่างที่ทำกันมา

แล้วก็เครื่องมือแพทย์ต่างมาใช้ในไทย
เพราะยาตัวนี้เป็นยาที่ดีที่สุด

แล้วก็ย้ำว่าไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีข้อบกพร่องหรอก
แต่ว่าต้องเรียนรู้จากข้อบกพร่อง
แล้วเอาความสำเร็จมาใช้
สิ่งสำคัญคือว่าคนทำงานต้องมีกำลังใจ
ซึ่งนายอนุทินก็เป็นหนึ่งในทีมผู้นำ

การที่นายอนุทินออกมาตำหนิเกิดจากการที่ได้รับข้อมูลมาว่า
ติดเชื้อไม่ได้เกิดจากการรักษาผู้ป่วย
แต่เมื่อทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว
ก็เลยต้องออกมาอัดคลิปแสดงความเสียใจแล้ว
และยืนยันว่าจะทำทุกอย่าง
เพื่อให้แพทย์มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
ว่าชุดข้อมูลนั้นนะครับตอนระยะหลังเพราะจำนวนตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
ก็มีประกอบกันทั้งสองส่วน
ตอนนี้ท่านก็เลย ได้ปรับท่าทีใหม่
ซึ่งอันนี้ก็ท่านก็ได้โดยส่วนตัวของท่านได้ ชี้แจงไปแล้วนะครับ
แต่ในเรื่องของการดูแลขวัญกำลังใจ
นะครับในเรื่องตอนนี้ทาง คณะผู้บริหารเราเอง
ก็รับทราบอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
โดยเฉพาะท่านรองนายกก็ปฏิบัติมาตลอด

เพราะฉะนั้นท่านเรื่องรักษานี่ท่านท่านไม่ไม่ได้มีความรู้ที่จะทำ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการสนับสนุนยุทธโปรกรณ์
อย่างที่ท่านพูดมาเนี่ยแล้วผมก็มาใช้คำนี้นะครับ
ก็ท่านจะพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ขาดเหลืออะไร
ท่านจะมีเครือข่ายที่มากมาย ท่านจะใช้เครือข่ายนั้นให้เป็นประโยชน์
อย่างที่คุณรัชพรบอกคุณผู้ชมไปว่าบุคคลที่ทางด้านของท่านรัฐมนตรีเขาพูดถึง
คือเป็นผอโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่สมุทรประการ
ปรากฏว่าตัวท่านเองก็ติดโควิดสิบเก้าก็เลยหมายถึงบุคคลนั้น
ง่ายเจาะจงตั้งใจตำหนิคนนั้นแหละ
เอ่ยชื่อแต่พอไม่ได้เจาะจงออกมาว่าเป็นใครที่ไหนยังไง
มันเลยดูเหมือนเป็นการพูดภาพรวมถึงบอกว่ามันอาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ผิดพลาด

เรียกร้องให้นายอนุทินลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้มีคนไปลงชื่อแล้วกว่า สองหมื่น รายนะครับ